แซงขวาขึ้นมาต่อหน้ารถแท็กซี่
และมีภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพวินาทีที่คนขับรถเบนซ์เนี่ยลงมาแล้วถามว่า

บ้าจริงต่อเอ้ย

เฮ้ย

ผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ขอโทษ

ผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ฮะ

ผมขอโทษพี่แล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปที่โรงพัก
แต่สุดท้ายคนที่ไปโรงพักมีแค่ฝั่งของ
รถแท็กซี่ที่มีกล้องหน้ารถนะฮะ

จังหวะที่แซงปาดหน้าขึ้นมาเหมือนมีจังหวะกระแทกด้วยนะ

ฝั่งคนขับรถแท็กซี่ก็พยายามขอโทษ
แต่สุดท้ายขอโทษไม่เป็นผลครับ
โดนชกโดนชกเข้าที่หน้าสามครั้งฮะ
จมูกมีรอยแผลแตกเลยแบบนี้ครับ
นายธีรพัฒน์คนบาดเจ็บอายุสามสิบแปดปีคนนี้

ไปแจ้งความที่สภ.วิชิตที่จังหวัดภูเก็ต
เพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถเบนส์ครับ
เขาบอกว่าช่วงสี่ทุ่มคืนสิบหกกันยา
กำลังขับรถจะไปส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
บริเวณถนนเจ้าฟ้าตะวันตกในตัวเมืองภูเก็ต

เบี่ยงรถเข้าช่องทางเดินรถด้านซ้าย
คือเบี่ยงรถเข้าเลนซ้ายมุ่งหน้าไปแยกดาราสมุทร
คู่กรณีขับอยู่ด้านหลังแล้วก็มาชนรถของเขา
จากนั้นเร่งเครื่องปาดหน้าขึ้นมาจอดขวาง

ล่าสุดบ่ายที่ผ่านมาคือภาพฝั่งขวาฮะ
บ่ายที่ผ่านมาที่โรงพักวิชิตเรียกคู่กรณีมาพบ

ฝั่งของคนที่โดนชกเนี่ยเดินทางมา
พร้อมกับชี้ให้ดูร่องรอยความเสียหาย
บริเวณหน้ารถฝั่งซ้ายเป็นรถแท็กซี่ป้ายเขียวนะครับ
มีรอยเฉียวชนแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้น
เจ้าตัวบอกนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุ
มีคนฝรั่งเศสสองคนนั่งอยู่ในรถด้วย
คือนักท่องเที่ยวเองก็ตกใจเขาเองก็กลัวแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วพยายามขอโทษให้จบ
ไม่อยากมีเรื่องเนื่องจากว่ามีครอบครัว
แล้วก็มีภาระต้องรับผิดชอบดูแล
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าฝั่งนั้นจะอารมณ์เดือดดาลมากนะฮะ
ถึงผมไม่ใช่คนภูเก็ตแท้ๆแต่ผมอยู่ที่นี่เป็น ยี่สิบ ปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมยังเรียนจบมาผมก็มาอยู่ที่นี่เลย
ตอนเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นอะพี่ รู้สึกตัวไหมเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น รู้สึกตัวครับ เพราะผมก็มีสติถ้าผมไม่มีสติผมก็คงสวนออกไปแล้ว
เพราะผมก็รู้ว่าผมทำงานด้านแท็กซี่เนี่ย
ผมไม่สามารถจะมีเรื่องกับใครได้เลยถ้ามีเรื่องกับใครปุ๊บอนาคตผมจบหมดเลยจะไม่สามารถทำงานด้านนี้ได้ ไปกับสิ่งสาธารณะอะไรต่างๆก็ไม่สามารถทำได้ครับ
สภาพรถเขาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ
แล้วต้องวิ่งรับส่งผู้โดยสารด้วยต้องใช้ทำมาหากินนะครับ
ฝั่งคนขับรถเบนส์เองครับวันนี้มาเสร็จปั๊บ
เข้าไปพบกับตำรวจให้ปากคำอะไรต่าง
หลังจากนั้นออกมาครับภาพนี้เกิดขึ้น

แล้วก็ยินดีจะเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บ
ซึ่งตอนนี้เขากลายเป็นผู้เสียหายนะ
จมูกเขาก็เสียโดนต่อยจมูกแตก

ดูบรรยากาศช่วงนี้ที่ยกมือไหว้กันหน่อย
ก่อนที่จะมีการจับไม้จับมือกันครับ
เอาตามนั้นเลยว่าผมผิดเพราะว่าเราไม่ต้องไปว่าใครใครก่อใครอะไรเอาเป็นว่าผมผิดผมขอโทษที่เมื่อคืนน่ะ
จับมือหน่อยพี่จับมือหน่อยนะจับมือหน่อย เราก็ไม่ได้รู้จักกันนะครับครับผม หวังว่าหลังหลังจากนี้ไปก็คงจะไม่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น เพราะว่าผมยังต้องทำงานที่นี่ เดี๋ยวนั่นน่ะเดี๋ยว เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
นี่มันมันเป็นเหตุซึ่งหน้าแล้วก็ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
เป็นเหตุซึ่งหน้าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบคืนวันที่ สิบหก กันยายน
อีกตอนประมาณสี่ทุ่มที่เปิดประตูแล้วก็ลงมา
ขึ้นมึงขึ้นกูชกเขาสามครั้ง

ล่าสุดวันนี้ก็ยกมือไหว้แล้วก็จับไม้จับมือขอโทษขอโพย
แจ้งข้อหาสามข้อกล่าวหาครับ
ทำร้ายร่างกายข่มขู่ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวและตกใจ

เพราะว่าดูทรงแล้วก็น่าจะต้องมีอยู่บ้างเพราะว่าเหมือนเหมือนพอฝั่งคนเจ็บตอบอะไรไปเหมือนเขาไม่ค่อยได้ยินนะคะ

จะเอาลูกปืนไหมแต่วันนี้ก็คือพอมีสติปั๊บรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วขอโทษแล้วแล้วก็ยินดี เยียวยารับผิดชอบ อืม